คือประเด็นเหตุไฟไหม้เมื่อวานแถวบ้านผม

เพราะว่าการประปาส่วนภูมิภาคแจ้งวัฒนะเนี่ย

ควันฟุ้งเข้ามารถหวอเต็มเลยฮะ

สงสัยสิฮะตั้งแต่เย็นแล้วถึงประมาณ สองสาม ทุ่ม

จะไปจ่ายค่าน้ำกลางวันไง ไม่ได้ไปกลางคืน ไฟไหม้ซะก่อน ไม่ได้ไป ไฟไหม้
แต่ว่าเรื่องนี้โยงไปที่เรื่องของ
วางเพลิงเผาเอกสารหลักฐานป้องกันหลักฐานการทุจริตหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็คือคุณวิราชจันพิทักษ์เขาไปยื่นหนังสือ
ให้ทั้งปปชและสตงเข้าไปตรวจสอบหน่อย
ว่าในการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผกฟภ มีการทุจริตหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ได้มีจุดเดียวนะคะอาจจะมีหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ
เรื่องนี้นะคะพอเกิดไฟไหม้ขึ้นเขาขึ้นเขาก็ไปโยงว่าเอ๊ะเป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่า ค่ะอืมนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะก็ได้ระดมชุดสืบสวน
หาข้อมูลเชิงลึกในเรื่องนี้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงค่ะไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง
หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารของการประปาส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่
ที่ซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะ
เป็นอาคารเก็บเอกสารโดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
ควบคุมเพลิงไว้ได้ตั้งแต่ยังไม่มืดนะจนท้องฟ้ามืดเลยนะคะ
โดยมีพื้นที่เสียหายประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บค่ะ
นายเสรี สุภราทิตนะคะซึ่งเป็นผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาค
เปิดเผยว่าทั้งนี้จุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
เป็นห้องเลขารองผู้ว่าการประปาภาคต่างๆซึ่งเอาไว้เก็บเอกสาร
เอกสารสำคัญส่วนใหญ่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์
เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นจึงไม่ได้รับผลกระทบ
ส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ขณะที่เอกสารของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ที่เกี่ยวกับการทุจริตของบอร์ดผู้บริหารการประปาส่วนภูมิภาคนั้น

ไปฟังเสียงนายเสรีค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยเอกสารสำคัญเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์
ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วถ้าสำคัญนะฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ มันจะมีสำนักงานของ ตรวจเงินแผ่นดิน

อันนี้ก็คงไม่สามารถจะตอบได้นะครับเอกสารส่วนนั้นนะครับ
เอกสารถ้าสำคัญ อยู่ใน คอมพิวเตอร์ แต่เอกสารของสตงซึ่งอยู่มาทำการครับ อยู่ในคอม
มาประจำการอยู่ที่กฟภเนี่ยไม่แน่ใจเป็นเอกสารกระดาษนะคะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
เบื้องต้นเตรียมเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคของสำนักงานใหญ่ทุกคน

เป็นการรวบรวมหลักฐานให้ครบถ้วนพร้อมระบุชุดสืบสวนหาข้อมูลเชิงลึก
หาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ว่า
อาจจะเป็นการวางเพลิงหรือเปล่านะคะ

เพราะจากการที่สอบถามจาก ทางท่านผู้ว่าเอง
ถ้าบอกว่าความขัดแย้งในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มี
ถ้าในส่วนของการตั้งกรรมการสอบสวน
เกี่ยวข้องกับเรื่องการลงโทษทางวินัย

การทุจริตการอะไรต่างๆนะก็ก็ไม่ปรากฏ

เอกสารเสียหายหรือเปล่าก็ต้องดู
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องดูคือโครงสร้างที่ได้รับความเสียหาย
วันนี้สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานเตรียม
เข้าตรวจสอบโครงสร้างของอาคารที่ถูกเพลิงไหม้นะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
ของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้
เช่นกันเข้าพร้อมกัน สิบนาฬิกาวันนี้
ส่วนย้อนไปอีกหนึ่งเหตุการณ์
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะเช้าตรู่เลยนะ
ขออภัยนะคะเช้าเลยประมาณเจ็ดนาฬิกานะคะ
ห้างสรรพสินค้าฟอร์จูนทาวน์ถนนรัชดาภิเษก
เกิดเพลิงไหม้ค่ะต้นเพลิงนี่อยู่ที่ชั้นสาม
เป็นแผนกขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทั้งห้วยขวางแล้วก็สถานีใกล้เคียงค่ะ
ระดมรถน้ำเข้าระงับเหตุ
ใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้
เบื้องต้นนะคะไม่มีผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากไฟฟ้า
ลัดวงจรที่ปลั๊กไฟติดผนัง
ที่ติดตั้งอยู่มุมห้องด้านในของร้านจำหน่ายเครื่องเสียงค่ะ
ส่วนการปิดห้างตอนนี้ก็ปิดเฉพาะส่วนนี้นะคะ
รวมทั้งห้องด้านขวาห้องด้านซ้ายห้องด้านบน
ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่ต้องตรวจสอบโครงสร้างก่อน
แล้วก็ด้านบนที่เป็นลานจอดรถชั้นสี่
เขาบอกว่ามีกระทบต่อโครงสร้างลวดสลิงเท่านั้น
แต่ว่าโครงสร้างหลักของห้างก็ยังไม่เสียหาย
เป็นการเสียหายเฉพาะจุดนะครับ